ขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนท้ายกับรถยนต์จากนั้นรถของเขาล้มมีรถคันหลังตามมาทับดับสยองฮะ
เหตุการณ์สลดใจครั้งนี้เกิดขึ้นกับจิรายุอภิรม
หนุ่มน้อยคนนี้ฮะ คือกล้องไปเห็นแล้วแต่เห็นตอนนี้แล้วให้
จินตนาการภาพตามพอชนปุ้มรถที่อยู่เลนเดียวกันเนี่ย
ชนทับอีกทีจนกระทั่งจิรายุอภิโลมอายุยี่สิบสองปี
เสียชีวิตฮะเนื่องจากบาดแผลชะกันเหลือเกิน
โดยเฉพาะบริเวณศีรษะหน้าอกเลือดท่วมถนนครับ
เหตุนี้เกิดขึ้นหน้ามัศยิตกลางฉะเชิงเซาถนน
มหาจักรพรรดิตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
คุณเมธีเป็นคือเขาไม่ได้ตั้งใจชนแล้วนะ

พี่เมธีบอกผมก็ขับกระบะมาแล้วก็เบรกไม่ทัน
เพราะว่ามอเตอร์ไซคันนั้นล้มลงฉุกระหุกพอดี
เอี้ยวตัวหลบแล้วก็ยังไม่ทันอยู่ดีฟังจากคุณเมธีฮะ อยู่เลนซ้ายมาตลอด แล้วก็พอมาถึงตรงที่เกิดเหตุอะ คือ มอไซค์
ขึ้นมาทางขวาแล้วก็ชนท้ายรถเก๋ง แล้วก็ มันกระชั้นชิดมาก จังหวะนั้นเราไม่น่าเราเบรกทันนะครับ ผมแทบจะไม่ ผมรู้สึกว่า คือได้ได้แตะเบรกนะแต่ว่า ไม่ทันไม่ทันแล้วล่ะไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทันแม้แต่จะหักพวงมาลัยออกด้วยซ้ำ มันเร็วเร็วมาก
คือมีสองคันที่มาเกี่ยวข้องกับรถของคุณจิรายุคันนี้นะฮะ

ขับรถมาตามทางปกติอยู่ดีก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
แต่สำหรับครอบครัวผู้สูญเสียไม่ว่าจะเป็นแฟนของคุณจิรายุ
ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ของคุณเจรยุพอมาเห็นเหตุการณ์นี้
สุดเลยฮะซุดแล้วผัดกันเป็นลมอะ
พอเป็นลมลุกขึ้นมาได้เอามาเจอรูปศพลูก
ก็เป็นลมกันแบบนี้อีกครับมีบรรยากาศวินาทีที่หดหู่ใจฮะ เขาเขาไปไหนมาครับ จะไปรับเมีย

คนตายก็ตายเข้าใจแต่คนอยู่นี่เหมือนตายทั้งเป็นจริงนะครับ
ตำรวจก็จะเชิญรถกระบะกับรถยนต์ที่มาเฉียวชน
คุณจิรายุมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาไปด้วยนะครับ
แต่ว่ากระบวนการก็คงจะต้องมีการสอบปากคำกันต่อไปก่อนครับ